มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
โดนวัยรุ่นใช้เขียงทุบศีรษะจนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน

คือมีชาวบ้านบอกว่าเห็นเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนะ
คือผู้ตายเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นคนในหมู่บ้านเป็นรุ่นลุงแล้ว
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับกลุ่มวัยรุ่น
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นพื้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านโคกงามที่หมู่สามตะบนหนองเขียด

นี่ฮะในสอนขำชัยภูมิอายุห้าสิบเก้าปี

นอนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับ
สภาพศพคือถูกของแข็งทุบเข้าที่ใบหน้า

แล้วก็มีเขียงไม้เปื้อนเลือดเนี่ย

คาดว่านี่คืออาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
พิสูจน์หลักฐานก็เก็บลายนิ้วมือแฝงต่าง

แก้วน้ำขวดเหล้าเขียงที่เจอด้วย
แล้วก็ในศพของนายสอนด้วย

สามีอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุคนเดียว
ส่วนตัวภรรยาไปอยู่บ้านในหมู่บ้าน
เวลาว่างก็ถึงจะมาดูสามีที่บ้านหลังนี้
รับว่าสามีเป็นคนชอบกินเหล้า
จะมีวัยรุ่นสามสี่คนในหมู่บ้านเนี่ย
จะมานั่งมั่วสุมดื่มเหล้ากันอยู่เป็นประจำ
คาดว่าคนก่อเหตุก็คงเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ
ที่ชอบมากินเหล้ากับสามี

มีชาวบ้านที่มาปลูกผักอยู่ใกล้ใกล้
บ้านหลังที่เจอศพในสอนนะครับ
ขี่เข้าออกบ้านอยู่หลายรอบ

ซื้อเหล้าอะไรอย่างเงี้นะฮะเข้าออกเข้าออกนะครับวัยรุ่น
กลุ่มนี้มามั่วสุมดื่มเหล้ากับนายสอนเป็นประจำหนึ่งในนั้น
ชื่อนายโอนะซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยคาดว่าหลังจากเมากัน
เนี่ยในสอนน่าจะมีปากเสียงกับนายโอแล้วทะเลาะกันอย่าง
รุนแรงก็คงจะใช้เขียงเนี่ยในโอเนี่ยใช้เขียงที่วางอยู่เนี่ย
ทุบศีรษะในสอนจนกระโหลกแตกแล้วก็เสียชีวิตส่วนในโอกับ
วัยรุ่นที่นั่งดื่มด้วยกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะใครก่อเหตุกี่คน
นะฮะหลังจากเกิดเหตุแล้วก็คงจะพากันหลบหนีไป ประวัติของใน
วัยรุ่นในพื้นที่นะครับเคยก่อเหตุใช้มีดฟันคู่อริจน
เจ็บสาหัสมาแล้วแล้วอยู่ในระหว่างการถูกดำเนินคดีข้อหา
พยายามฆ่า แล้วก็หลบหนีหมายเรียกของตำรวจสพชุมแพรด้วยนี่
ฮะแล้วล่าสุดนี่มาก่อเหตุอีกนี่มาทุบเขาเอาเขียงทุบเขาจน
ตายนะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบนะฮะเดี๋ยวต้องไล่
สอบปากคำผู้ที่คาดว่าจะอยู่ในเหตุการณ์ ท่านผู้ชมครับวัน
นี้เราได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เจอศพในสอนคนแรกนะครับบอก
ว่าเมื่อเช้าจะไปเก็บผักที่สวนอยู่ติดกับที่นาของใน
สอนแต่มันผิดสังเกตที่ไม่เห็นในสอนเนี่ยออกมาทักทาย
เหมือนกับทุกวัน ก็เลยไปดูที่บ้านไปถึงก็เจอในสอนนอน
แน่นิ่งอยู่แล้วก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไปเอาหอมเอาผักเอาอะไรมากินกับลาบนี่แหละ ก็เลยเดินไปดู อ้าว ก็ไม่ก็ทันแล้วก็อวยรถเข้าบ้านเลย มาหาใครก็ล่ะ ผู้ใหญ่รอง เรียกผู้ใหญ่รองไปดูด้วย ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปดู ปกติเขาเป็นคนยังไงครับคนตาย ก็คน นิ
ก็กินแต่แกนั่นแหละที่กินนะ ก็ไม่คิดเนาะว่าเขาจะมาฆ่ากันเนาะ ครับ เคยมีไหมพ่อในหมู่บ้านเหตุการณ์แบบนี้ ไม่เคยครับไม่เคย นี่
ล่าสุดสพชุมแพรจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับนั่งอยู่นี่นะฮะ

นายนิชากรนามสกุลสุริน

คือนายนิชากรผู้ต้องหาอ้างว่า

ซึ่งมาพักอาศัยอยู่ในบ้านลุงสอน

นี่นะฮะ เมื่อวานนี้

แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม

เคยไปทำงานก่อสร้างบ้านให้เขา

บอกว่าได้ย้อนกลับมาที่บ้านของลุงสอนอีกรอบนึงนะ

จนลุงสอนแกนอนแน่นิ่งเลือด

หลบหนีไปก็กลับไปอยู่ที่บ้านนั่นแหละ

คือดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยสามคน

แต่แยกวงกันมาแล้วแล้วเขาย้อนกลับมาทำร้ายลุงสอน

เกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านนี่แหละ แล้ว

ไปถามมาคุณปียชาติคงถิ่นบอกมันมี
แค่นี้เหรอ มันมีอย่างอื่นอะไรอีกไหม นายนิชากรบอกว่า ค่ะ
ยอมรับว่านอกจากเมาแล้วเนี่ยเสพยาบ้าด้วย นั่นไง
เสียงกันตั้งแต่ตอนเช้าเช้าแล้ว
เรื่องอะไรแกด่าหรืออะไร ทะเลาะกันเรื่องแต่ก่อนอะแกแก
ไปทำบ้านให้ผมอะครับแล้วทีนี้ทะเลาะกันเรื่องที่แบบ
มันมีรอยแตกรอยล้าวอะไรทะเลาะกันแค่นี้
แต่ก็ไปมาหาสู่กันอยู่ใช่ไหมครับ ก็สนิทกันนะครับ
ก็กินเหล้าอะไรด้วยกันบ่อยครับ แล้วมันมีปากเสียงกันตอนเช้า ครับ มีปาก

ครับ ครับ เมาอยู่ครับก็กินเหล้าอยู่
แกนอนอยู่เปรย์หน้าบ้านนะครับครับ
ผมก็เข้าไปต่อยเลยครับ ต่อยแล้ว
ผมก็เอาไอ้เขียงนะครับเอา
เขียงฟาดหัวแกครับ ก็ขอโทษ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับก็ไม่คิดว่าแกจะตายอะไรอย่างนี้ครับครับ
คือฟังแล้วมันก็ย้อนแย้งไปหมดอะ บอกเนี่ยติดใจ ค่ะ
เรื่องสร้างบ้านแล้วมันแตกร้าว แต่ก็
สนิทกันนะ ดื่มเหล้ากันบ่อยนะคือสุดท้ายก็เมาด้วยเสพยาบ้าด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายนิชากรไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านลุงสอนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ทำแผนเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพชุมแพร
ตอนนี้แจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วย
ประวัติของนายนิชากรเคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นเมื่อวันที่สามตุลาคมปีหกสี่
ไม่นานนี้เองนะคะ นี่ฮะไม่รู้ว่าตอนนี้หนีคดีอยู่หรือประกันตัวอะไรยังไง
ไปดื่มเหล้ากับเขานี่ไปทุบเขาตายซะแล้วอืม